ตัวท็อปก็คือตัวที่มีแรงดันสูงสุด

กล้องไปดูตัวตัวที่สามขวามือสุดนะครับ

ซึ่งตัวนี้จะมีแรงดันสูงสุด
ตัวนี้เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าห้ามวางตากแดด

ถังนี้ เหล็กจะหนา

เราจะไม่รู้ว่ามันมีเท่าไหร่อย่างนี้ ไม่มีไม่มีเท่าไหร่
แล้วก็มันเป็นถังที่ไปอัดซ้ำได้

อาจารย์ถ้าเกิดเราไม่มีวางไม่มีเกจะรู้ว่ามันมีเท่าไหร่แล้วเราจะรู้ได้

ถังนี้เนี่ยจะต้องเหมือนกับ

นี่จะไม่มีเกวัตเลยแต่ว่าเป็นตัวท็อปที่แรงดันสูงที่สุด
ซึ่งจากนั้นก็สงสัยว่าทำไมเลือกใช้ถัง ซี โอ ทู
เพราะว่าตัวซ้ายสุดกับตัวเขียวเนี่ยเราดูภาพนี้นะครับ
ถังซ้ายสุดคือถังที่ใช้ดับน้ำมันการ์ดน้ำมันเชื้อเพลิงได้เหมือนกัน
แล้วก็ไฟฟ้าลัดวงจรก็ดับได้เหมือนกันและดับเศษไม้ได้ด้วย
นะก็คือตัวสีแดงนะครับ ตัวเนี้ยความดันอยู่ที่ ร้อยเก้าสิบห้า พี เอส ไอ
ต่ำมาก ตามบ้านเรือนของประชาชนอาคารสำนักงานทั่วไปคือซ้ายมือสุดหรือเปล่า
สีแดงถูกต้องครับตัวนี้ปลอดภัยประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนก
ความดันอยู่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า พี เอส ไอ นะครับก็คือข้างในจะเป็นผงเคมี
ครับ นะครับมีคาร์บอนไดออกไซด์เล็กน้อยแต่ว่าแรงดันจะอยู่ที่ร้อยเก้าสิบห้า
นะครับ ตัวนี้นะฮะอ่ามาตัวสีเขียวครับ ตัวสีเขียวก็เช่นกันครับ อ่าตรงกลาง
แรงดันอยู่ที่ประมาณร้อยเก้าสิบห้านะฮะแต่ข้างในเป็นของเหลว ครับ
เป็นของเหลวก็ใช้ดับเชื้อเพลิงไม้เชื้อเพลิงน้ำมันก๊าซน้ำมันเบนซินได้
แล้วก็ช็อตวงไฟฟ้ารัดวงจรก็ได้เช่นกัน นะฮะ
ซึ่งตัวเนี้ยแรงดันก็ต่ำเพราะฉะนั้นสองตัวเนี่ยสีแดงด้านซ้ายสุดกับสีเขียวตรงกลางเนี่ย
ปลอดภัยประชาชนไม่ต้องตกใจ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่จะมีสีแดงซ้ายสุด ครับ
ความดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แล้วมันจะมีเกสังเกตไหมฮะ
ลองซูมไปที่เกนิดนึงครับ เราจะเห็นเก นะครับอ่าตรงหัวมัน
ตรงนี้เป็นของที่อยู่ไทยรัฐเลยนะได้มาตรฐานไหมดูเกครับ
จะเห็นว่าเข็มเนี่ยจะอยู่ตรงสีเขียว อืม นั่นคือความดันปกติ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
ตอนนี้ไม่อันตราย แต่แล้วอยู่ดีดีถ้าเราไปวางตากแดดอะ
มันจะระเบิดขึ้นเหมือนที่โรงเรียนราชวินิตมัธยม
ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยระเบิดยากมากเพราะว่าตัวเนื้อโลหะเนี่ย
มันจะทนได้ถึงพัน พี เอส ไอ ซึ่งถ้า โดนความร้อนกระตุ้นนะฮะ อ่า
เจก็จะอยู่ไม่เกินสองร้อยอยู่แค่นั้นแหละ
แต่เพราะเอิญตัวที่เลือกใช้ในโรงเรียนเนี่ย

เพราะฉะนั้นพอพอไปโดนความร้อนแล้ว

ตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวที่ใช้ดับได้เฉพาะน้ำมัน

อาจารย์แล้วหัวหัวฉีดของมันมันใช้ร่วมกันได้ไหม

มันจะเป็นกระบอกที่จะพ่นให้การ์ดเนี่ยมันออกไป
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ รู้สึกจะเป็นของ บรรเทาสารภัยกทมเนี่ยเลือกใช้ตัวขวาสุด
แล้วตัวขวาสุดเขียนที่ข้างขวด ข้างถังเนี่ยชัดเจนว่าห้ามวางตากแดด
เพราะเมื่อเจอความร้อนเนี่ยมันจะเกิดการขยายแรงดันก็จะสูงขึ้น
แสดงว่ามีการอัดเพิ่มเข้าไปแล้วก็หรือไม่ก็ถังชำรุด
แสดงว่าพวกนี้เวลาจะใช้อะถ้าเกิดใช้มันต้องใช้ให้แบบจนจนถังมันเบาจนมันหมด
ต้องมีศูนย์เติมด้วย ไม่ใช่ว่าเติมกันแบบเติมกันเอง ใช่ครับ
ถ้าเติมกันเองก็เราจะไม่รู้เรื่องของแรงดัน

เติมเองได้ใช่ไหม อ่าน่า
บ้านเราน่าจะมีนะ ประเทศไทยนี่มีทุกเรื่อง
คือเอาเป็นว่าถังแบบนี้เนี่ยที่มันเกิดเหตุในวันนี้เนี่ย
ไม่ควรเอามาใช้ในการสาธิตในการอบรม
คือระดับเด็กนักเรียนเนี่ยอาจารย์น็อตคิดว่าถังแดงเนี่ยปลอดภัยสุด
แล้วก็ ท่านตัดสินใจใช้ถังขวาสุด
ซึ่งมีแรงดันสูงแรงดันปกติที่พ่นก๊าซออกมาเนี่ย
สูงกว่าถังแดงกับถังเขียวซ้ายสุดถึงสามถึงสี่เท่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนแล้วเรื่องความดันเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้น

มันก็จะทำให้การ์ดข้างในเกิดการขยายตัว
มันไม่ทำงานมันก็เกิดการระเบิด
เมื่อเกิดการระเบิดก็เกิดการฉีกขาดแล้วเกิดแรงกระแทก
แล้วถ้าเราไปดูภาพที่เกิดการระเบิดเราจะเห็นว่าถังไม่ได้ใหม่นะ
มันขึ้นสนิม เป็นถังเก่าหมดอายุ จารย์น็อตไม่รู้ว่าหมดอายุหรือเปล่าแต่ว่าดูจากภาพเนี่ย
ก็คือมีลักษณะคาบสนิมอยู่นะครับก็จะทำให้เนื้อวัสดุของโลหะเนี่ยไม่ทนนะฮะ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง